อบตก็ไหวเฮ้
อบตมหาสนุกอาทิตย์นี้จะพาคุณผู้ชมไปเฮฮากันที่
ตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
กับแขกรับเชิญสุดมันคุณต๊อกสุปกรณ์กิจสุวรรณ
ที่จะมาเรียกเสียงฮาด้วยลีลาเพลงแรป
เฮ้ยมันอยู่ไหน หรือลีลาบทบู๊คู่กับครก
พร้อมทั้งพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูชื่อแปลกอย่างปลาดูกัน

ปลาดูอ๋อไม่ใช่ดูปลา
มันมีหลายอย่าง ลองชิมดู
และเมนูตำแหลกอย่างนี้
นี่เป็นอาหารว่างค่ะของที่นี่
ติดตามความสนุกสุดมันแบบนี้ได้
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ สี่โมงเย็น